ไลน์มาว่าเนี่ยถ้ามาสงกรานที่พระประแดงแล้วเนี่ยนะคะอย่าลืมไปทานข้าวหมกไก่บังเดช
ข้าวหมกไก่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าทาน

เยอะมากค่ะทั้งเย็นตะโฟมาเยอะมาก
เตี๋ยวเป็ดอะไรที่เรานำเสนอก็มาเยอะมาก
หลายคนก็ชอบเมนูเส้นกัน
เราก็เลยวันนี้สรุปรวมให้ก็แล้วกันนะ

ท่านเขาบอกว่าถ้ากินข้าวเบื่อก็ไปกินเส้น

กองทัพต้องเดินด้วยท้องกินอะไรแล้วก็อร่อยและอิ่มเหมือนกันค่ะ
บางคนบอกว่าทานเส้นสามมื้อไปเลย

เมื่อตอนเที่ยงทานอะไรนะหมึกกรอบเหรอ?

หมี่กรอบก็เห็นคุณชนะทานหมี่กรอบมา
ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะครับ

พรุ่งนี้อย่าลืมนะเรามีนัดกันเก้าโมงเช้า

เจอกับเราสองคนเพิ่มเติมคือคุณนิวนาว

พร้อมกับภาพสวยบรรยากาศดี
แบบสามร้อยหกสิบองศาเลย
ใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ

แนะนำว่าให้ไปดูที่นี่กัน

สวัสดีครับ